เชียงรายเกมส์ครั้งที่สี่สิบ

วันรองสุดท้ายในชิงกันหนึ่งร้อยหกเหรียญทองนะครับไฮไลท์ที่ฟุตซอลครับ
ชิงสองทองทั้งชายและหญิง
มีภาพทีมชายมาฝากครับในรอบชิงราชบุรีครับ
ชุดแดงดำก็มีพงศิริ จงตั้งสัจกุลนะครับ
นักเตะจากบางกอกซิตี้พบกับสมุทรสงครามที่มีคทาวัฒน์ผู้พันธ์

เกมนี้ครับปรากฏว่าราชบุรีเอาชนะสมุทรสงครามไป เจ็ดสอง ครับ
ขาดลอยได้ประตูจากเกียรติศักดิ์วงวันพงศิริจงตั้งสัจกุล
แล้วก็ปวัฒน์จันทุดมนะครับช่วยกันยิงคนละสองประตู
ส่วนอีกลูกนั้นมาจากการทำเข้าประตูตัวเองของผู้เล่นสมุทรสงคราม
ทำให้ราชบุรีนั้นคว้าเหรียญทองไปครองครับ